ส่วนเคสนี้ตั้งใจตีแต่ไม่ได้ตั้งใจฆ่านะคะ

คือต้องบอกก่อนว่าพี่เนี่ยติดยามาเป็นสิบปี
ติดเหล้าด้วยทั้งหลอนทั้งคลุ้มคลั่ง
วันเกิดเหตุคลุ้มคลั่งอลวาดจะไปตีแม่จะไปทำร้ายแม่
ที่ตาบอดแล้วก็หูตึง
น้องชายมาเห็นก็พยายามจะเข้าไปห้าม
สุดท้ายเอาเสียมฟาดเข้าหัวพี่

สพนสะอาดได้รับแจ้งเหตุ
คนฆ่ากันตายก็ลงพื้นที่มาดูค่ะ
ผู้ตายคือในกรุงอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
นอนเสียชีวิตตะแคงอยู่ที่เก้าอี้ไม้

เลือดนี่ไหลออกมาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ

นายธีรวุฒิอายุสี่สิบห้าปียืนรอมอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็ยื่นเสียมที่ใช้เป็นอาวุธสังหารพี่ชายให้กับตำรวจด้วยนะคะ
ก็คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
เบื้องต้นนายธีรวุฒิเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ครอบครัวมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดสี่คน

ส่วนเขาเนี่ยเป็นน้อง พี่เขาติดยาติดเหล้าจนป่วยมีอาการทางจิต
หลังจากนั้นพี่ก็แต่งงานออกไปมีครอบครัวแยกบ้านกันไปอยู่ที่อุบลราชธานี
แต่ปรากฏปีที่แล้วค่ะภรรยาพี่ชายพาพี่มาส่งบ้าน
บ้านเนี่ยอยู่อุดรธานีนะคะพามาส่งบ้านบอกไม่ไหวแล้วอยู่ด้วยไม่ได้แล้ว
อารวาสคนในบ้านอารวาสชาวบ้านไม่รู้จะยังไงเลิกกันดีกว่า
พี่กลับมาอยู่บ้านแม่ก็เปิดร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ให้ค่ะ
แต่ระหว่างนี้พี่ชายก็คลั่งอยู่บ่อยทำร้ายแม่ตีแม่
ซึ่งแม่เองก็ตาบอดหูตึงอยู่แล้วอะแล้วก็ชอบหาเรื่องแม่ว่าลูกแม่เนี่ยรักลูกไม่เท่ากัน
เป็นอย่างนี้ทุกวันเลยจนก่อนเกิดเหตุอยู่อยู่พี่ชายก็คลั่งขึ้นมา
พยายามจะเข้าไปในบ้านเพื่อตีแม่ทำร้ายแม่แต่หลานเนี่ยพาแม่ไปซ่อนตัวก่อน
พี่ชายเลยไม่ได้เจอตัวแม่ ตัวเขาเนี่ยเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ห่างไปแค่ห้าสิบเมตรได้ยินเสียงพี่ชายเออะโวยวายแล้ว
เดินถือเสียมออกมาตั้งใจจะมาห้ามเพราะคิดว่าคลั่งแน่
พอไปถึงบ้านเนี่ยปรากฏพี่ชายยืนถือโชครถมอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วพุ่งเข้ามาตีเขาแต่เขาหลบได้
เขาก็เลยเอาเสียมที่เตรียมมาถือมาด้วยเนี่ย
ตอนแรกกะมาห้ามพอพี่ตีมาปุ๊บหลบได้ปั๊บ
ก็เลยเอาเสียมตีสวนไปที่หัวพี่จนพี่ล้มไปกองที่พื้น
แล้วก็ตีซ้ำจนพี่แน่นิ่งไปเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็ตัวเขานี่แหละที่โทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายพี่ก็เสียชีวิตค่ะ
เขาบอกเขาอยากให้พี่อโหสิกรรมให้เขานะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริง
อย่าให้มีกรรมมีเวรจะจองเวรจองกรรมต่อกันและกัน แม่ก็บอกว่าสิให้เวรไหนหยังผู้ไปกับไปผู้ผู้ละภพแล้วภพไปภพมัน
ครอบครัวเบื้องต้นก็รับศพผู้ตายไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโพไซนะคะ
มีญาติญาติชาวบ้านมาร่วมงานกันเยอะทีเดียว
ได้คุยกับแม่ผู้ตายและแม่คนก่อเหตุนะคะ

แล้วก็พูดความในใจกับลูกชายบอกหมดเวรหมดกรรมต่อกันนะลูกนะ

คนอยู่ก็อยู่ใช้กรรมใช้เวรต่อไป

แม่รักลูกเท่ากันหมด
นอกจากนี้นะคะแม่ผู้ตายก็ บอกด้วยนะคะว่า
ต้องรีบชาปนกิจศพลูกชาย
เพราะว่าบ้านหลังนี้มีคนตายโหงมาสี่ศพแล้ว
ศพแรกเนี่ยคือลูกเขยตายเพราะเกิดอุบัติเหตุขับรถชน
ศพที่สองคือลูกสาวที่เป็นภรรยาลูกเขยที่ตายไปคนแรกนั่นน่ะ
ตกรถไฟที่กรุงเทพเสียชีวิตค่ะ
ศพที่๓ก็คือสามีเธอเองผูกคอตายเมื่อปีหกสาม
และศพที่สี่ก็ลูกชายคนโตในกรุงนี่แหละถูกน้องตีหัวจนตายนะคะ
คุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็บอกว่าสมัยที่คนตายก็คือในกรุง
ยังเป็นเด็กเนี่ยรักกันมากเลยนะ
คิดเลยว่าโตขึ้นมาจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ติดมานานเป็นสิบปีเลยก็หลอนชอบหาเรื่องแม่กับน้อง
หาว่าแม่เนี่ยรักลูกไม่เท่ากัน
เบื้องต้นนายธีรวุฒิเนี่ยโดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะคะ
แล้วก็ถูกคุมตัวส่งสารจังหวัดอุดรธานีดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ